โพสสามแชะแชะแชะ
โอ้โหคุณคะคุณคะ
ไม่ว่าจะโพสต์ท่าไหนก็ทั้งแซ่บทั้งแบ๊วเกินต้านจริง
สำหรับสาวชุดส้มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
คุณแม่ชมพู่อารยาแฟชั่นนิสต้าของเรานี่เอง
ด้วยความที่ชุดนี้มาแบบส้มหยุดแต่หยุดไม่ได้แล้วต้องไปต่อ
ด้วยการถ่ายคลิปถ่ายรูปแอคชั่นแบบรัว
ดูดูแต่ละท่าของแม่ชม หวานก็มาจี๊ดจ๊าดก็มี

ปะจิ้มแก้มเท้าเอวเธออาราวสรังเฮอุ้ย
พ่อน็อตเห็นคลิปนี้แล้วจะหลงแล้วหลงอีกไหมคะเนี่ย